คุณเป็นคนที่ถูกรางวัลกว่าสามสิบล้านบาท

เขาไม่อยากให้หนูเป็นตุ๊ดเขาก็เลยไม่ให้หนูถูก
แต่แขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้พี่ปานยงยุทธแก้วสวนจิก
ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงมาเรียบร้อยแล้วฮะสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอขอจับขอจับเศรษฐีหน่อยนะ
พี่ปานเล่นลอตเตอรี่มาโดยตลอดหรือเปล่า
ก็ตอนนั้นก็นานครั้งครับ

ก็ใบสองใบหรือบางครั้งก็ ห้าใบ เป็น คู่

ห้าใบก็ห้าคู่อะไรอย่างนี้

ก็สี่ร้อย สองสามร้อยก็มี

คนละแนว คือเป็นงี้ผมเข้าใจ ครับ
ที่ปานซื้อแบบอยากได้เลขนี้ก็ซื้อ
ถูกต้องไหม เออ ถูกต้องครับ แล้วอันที่ถูกอะมันอยู่ในชุดไหน
ห้าใบ เขามักจะแม็กไว้สามใบห้าใบ
ตอนนั้นพี่ปานเขาบอกว่าซื้อที่สามสิบล้านซื้อทั้งหมดกี่ใบ

ตายแล้วฉันอยากลงทุนอะไรแบบนี้บ้าง สี่ร้อย

มาดูที่พื้นดวงของพี่ปานเป็นอย่างไร
ดวงชะตานี้มีหลักอยู่อย่างนะ
คือมีดาวการเงินเนี่ยโคจรในพื้นชะตาเดิม
คือพี่ปานเนี่ยเกิดยี่สิบตุลาคมเกิดราศีอะไรจ๊ะ ราศีตุล

ปานเกิดในเวลาประมาณเที่ยงคืน

แต่มันเป็นห่วงเวลาหนึ่งนะที่ชัดเจนเลยว่า
นับตั้งแต่เมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมา
คือประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าแปด ถึงสิงหาปีห้าเก้าเข้าใจไหมครับกลางปีห้า

หาปีห้าเก้าในห่วงเวลานี้ดาวพระฤหัสบดี

โคจรทัพเรือนชะตาชาวราศีกรกฎ
และหลังจากกลางปีห้าแปดมาถึงกลางปีห้าเก้า

มันจึงเป็นห่วงเวลาที่พี่ปานั้น
หรือคนเกิดราศีกรกฎที่มีพื้นชะตาเดิม
ว่ามีพื้นฐานว่ามีโชควิลาบ
จะเกิดมีโชคมีราบครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตในรอบสิบสอง

ปานเขามีดาวการเงินเดิมเป็นอำพุจตุรเกณฑ์

เป็นราศีที่สี่นับจากลักษณะราศีกรกฎ

แก ได้เงินแล้วแกมีความสุข
ถูกอีกทำบุญให้ทานถูกแล้วถูกอีก
มีเมื่อไหร่อันดวงชะตานี้นะ
มีทรัพย์อันเกิดจากโชคลาภ
อันเกิดจากลอตเตอรี่หรือได้อะไรฟุก

แล้วก็ต้องมีความซับซ้อนในอะไรอีกหลายอย่าง
จะมีเรื่องมาเต็มเลยมาเต็มเลย
เมื่อกี้ที่พ่อหมอลักษณ์พูดนี่ถูกต้องเลยป่ะฮะ

ห้า แปด แปด สี่ ได้ หนึ่ง สี่ แปด ครับผม
อยู่ดีได้แบบไม่ได้ตั้งใจด้วย ใช่ครับ
ดวงของเขานี่ถือว่าได้ได้โชคใหญ่ของประจำชีวิตนี่ใช่ไหมฮะ
มันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนป้าอ้วนไหมจ๊ะ
แต่หมายถึงว่าเราก็ต้องมีสถิติในการเก็บว่าคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
คนถูกเลขชุด มันมีดวงเป็นอย่างไร
เราก็จะเห็นดวงว่ามีลักษณะการคล้ายกัน
แต่มันก็มีคำถามต่อไปว่าแล้วเมื่อเกิดแล้วมันจะส่งผลอย่างไรกับชีวิต

อย่างป้าอ้วนเนี่ยมันปรากฏแล้วว่าจะมีโชครับตลอดชีวิต
แล้วแกได้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่กว่าเงินสามล้านห้าล้านนั่นแหละ
ที่แกขอว่าจะขอสักห้าล้านเนี่ยแกมีสิทธิ์ถูก
ซึ่งเรื่องนี้ก็รอเวลาพิสูจน์ไม่ไกลเนี่ย

อย่างดวงชะตาของ พี่ปานเนี่ยมันมีดาวเสาซึ่งเป็นดาวแห่งโทษทุกข์ พี่ปาน
โคจรในพื้นชะตาเดิมมันไม่ใช่โคจรปกติ
มันโคจรอยู่เดิมเลยเนี่ยผูกดวงมาเป็นเลยว่าเป็นกระดุมพระ
แปลว่ามันมีโอกาสที่จะมีทรัพย์ก้อนใหญ่
แต่ถ้าเกิดในวันนั้นจะถามว่ามันมาจากอะไรล่ะ
มันไม่มีหมอดูคนไหนบอกได้มันจะมาจากอะไร
แต่มันบอกว่าเออวันหนึ่งจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่พร้อมทั้งทุกข์

ใหญ่คือใหญ่มากมันจะมาพร้อมทั้งทุกข์ เดี๋ยวก่อนนะพี่มันบอก
มันบอกในดวง แล้วมันจะบอกอีกไหมว่าจะถูกอีก บอกในดวง

ครั้งเดียว จากนี้ยาก ของพี่ปานแค่ครั้งเดียว

เลี้ยงไว้ขายเป็นตัวหรือเลี้ยงไว้ทำอะไร ก็ขายเป็นทั้งเป็นตัวแล้วก็อนาคตข้างหน้าว่าคิดว่า

อย่าไปทำ จำไว้นะ เพราะมันเป็นธุรกรรมบาป การตกปลามันได้รับความทรมาน ผมเข้าใจตก ถูก เพราะอะไรบอกมา
ได้แล้วก็รับซื้อแล้วก็ปล่อยกลับและให้คนมาตกใหม่ อะถ้าเขาไม่แนะนำให้ทำ
จะทำไหม กลับไปคิด กลับไปคิด กลับไปคิดก็ไม่ไม่ทำครับพี่ปานมันมันเป็นธุรกิจบาปจริงนะพี่ปานแบบนี้มันทรมานครับผม อืม
ถ้าสมมุติเราเลี้ยงปลาไว้ขายกัน ถ้ามีทางเลือกได้
อย่าทำอันนี้ แล้วเลี้ยงปลาไว้ขายอะเขาตอนนี้เขาปล่อยปลาไปแล้วสองแสนตัว
ก็เลี้ยงปลาไว้ขายมันคืออาชีพมันคือการกินที่เราไม่ได้มาเห็นความทรมานก็จะ

แล้วก็สร้างฝันด้วยการอยากจะมีบ้านสวยกับเขาบ้าง

พี่ปานบอกบ้านเสร็จแล้วมันยังมีหลายองค์ประกอบที่มันต้องจัดการให้เรียบร้อย
เพราะดาวบ้านเนี่ยมันจะไม่มันจะเป็นบ้านที่เดี๋ยวอันนั้นเสียอันนี้ซ่อมอันนั้นยังไม่สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา

ตอนนี้ก็ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยครับผม

บ้านหลังเบลเลอร์เบอร์เทอร์อยู่คนเดียวเหรอ?

ตอนแรกก็ตั้งใจในความตั้งใจของผมก็เพื่อครอบครัวครับผม
ก็เลยตอนนั้นก็เกิดความเข้าใจผิดกัน

ตอนนี้เคลียร์กันแบบไหนแยกย้าย

ล้านกว่ามันก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอยากมีบ้านอะเนาะ

คุณป้าที่เขาถูกถูกรางวัลเนี่ย
เขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขอะ
แต่พี่บอกว่าตั้งแต่พี่ถูกรางวัลมา

ก็ ความ แตกของครอบครัวครับผม
ความแตกสลายต้องแยกทางกับ คู่ชีวิตที่ เคยรักกันนะครับอืม อืม

เกือบสองปีตั้งแต่ยังจนด้วยกันอยู่

ก็ปีกับเก้าเดือนอยู่กับเขาครับ

ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเขาบอกถูกสามสิบล้านชีวิตครอบครัวน่าจะมีความสุข

พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันมีเงินให้ลูกเรียนหนังสือสูง
มีเงินให้ภรรยาคุณได้อยู่อย่างมีความสุข
อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างดีกว่า
หลายอย่างครับความวุ่นวาย
อยู่ไม่เป็นสุขครับไม่เป็นสุขอยู่กับที่ก็ยาก

ให้ช่วยเหลือ ใช่ครับผม ไม่ช่วยก็ไม่ได้
ก็พยายามเลี่ยงครับ เงินมันหายากครับ
งั้นแสดงว่าตอนนี้พี่ปานจะไปไหนมาไหน
ก็ต้องระวังตัวบ้างครับผม
ไม่ใช่ต้องระวังตัวมากบ้างพี่ปาน

ก็ บางทีแกนึกไม่ถึงหรอก
แต่แกก็รู้อยู่ลึกในดวงจิต
พี่ปานไม่ใช่ไม่รู้พี่ปานรู้ ว่ามีภัย
เพราะในดวงชะตามันก็ปรากฏ
ผมต้องพูดตรงว่ามีคนจ้องในหลายลักษณะรูปแบบ

สิ่งแรก เมื่อคุณ สองครั้งแล้วครับ

ดักอุ้ม ซุ่ม
บางครั้งก็โดนปาดหน้ารถจะเอาไปที่ที่อื่น

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณ แต่เงินมันไม่เหลือแล้วนะคุณ

เดี๋ยวอธิบายก่อนเงินไม่เหลือแล้ว

ตอนนี้เป็นปลาเป็นวัวเป็นที่ดิน

คุณทำบุญใหญ่ให้พ่อให้แม่คุณเลย

เพื่อให้ทุนในการประกอบทำมาค้าขายนะครับทุกคน

ก็ตามที่ว่าคนที่เขาจะใช้ใช้เงินเป็นให้ออกดอกออกผล
บางคนก็ให้น้อยบ้างเพราะว่าเขาใช้เงินไม่เป็น
เพราะอนาคตข้างหน้าเขาต้องมาหาผมอยู่แล้ว

ปานก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีปัญหานี้เกิดขึ้น
ถ้าอย่างนั้นทุกขลาบจะอยู่อยู่ไปอีกนานแค่ไหน

หรือได้มาด้วยเสน่หา

มีปัญหาให้เกิดความเป็นภัยแก่ตัวเอง

มันจะดำรงคงอยู่เมื่อสิ่งเหล่านี้อยู่
และมันจะไม่ถูกแปลงเป็นบุญ
เพราะฉะนั้นพี่ปานต้องหาโอกาสแปลงเป็นบุญ
แล้วหาทางเอาทางธรรมเข้ามาสยบต่อสมบัติที่เกิดขึ้นนี้

พี่ปานลองหาครูบาอาจารย์พระคุณเจ้า
ที่ไม่ใช่แค่เราไปทำบุญตามประเพณี
ที่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่อยู่ใกล้บ้านแต่อยู่ไกล
แต่เราไปแบบส่วนตัวแล้วก็ปลอดภัย
แล้วก็ไปสวดมนต์ไหว้พระทำวัด
อยู่ปฏิบัติธรรมกับท่านสามวันห้าวันแล้วก็กลับอะไรอย่างนี้นะ

อาจจะอยู่ไกลมากเลยเป็นวัดป่าที่ไหนก็ได้
แต่ที่นั้นไม่มีใครตามได้ไม่มีใครรู้เราไปอยู่ที่นั่น
ราศีไหนในปีนี้มีดวงจะได้ทุกขลาบ
โอ้โหได้ลาบด้วยแล้วก็ทุกข์ด้วยเหรอ

คนเกิดราศีตุลตอนนี้
อย่าพยายามที่จะให้เกิดโชคลาภในการถูกหวย
เพราะดาวเสาจรเนี่ยมันอยู่ในเรือนการเงิน
เหมือนกับดวงชะตาของพี่ปานที่มีดาวเสาร์เดิมอยู่ในพื้นชะตาในเรือนการเงิน นั่นแปลว่า ในโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่ายศศักดิ์อัครฐานให้ทายทิศรูปจริตให้ทายจันทร์กล้าแข็งขยันให้ทางคารเจรจาอ่อนไหวให้ทายพุธปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสโภคสมบัติให้ทายสุขโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ เมื่อดาวเสาร์จรอยู่ในเรือนการเงินคนเกิดราศีตุลจึงอย่าได้หวัง อืม
ถนาจะถูกลอตเตอรี่หรือมีโชคลาภแบบง่ายๆเพราะมันจะนำมาซึ่งทุกข์เป็นทุกขลาภ และ

ดังนั้นคนที่จะมีความทุกข์เป็นทุกขราบ
คือมีโชคลาภและมีความทุกข์ได้แก่ชาวราศีตุล

ปานรู้ว่าวันนี้จะเจอหมอลักษณ์อยากถามอะไรไหมคะ เออก็อยากถามว่าอนาคตข้างหน้านี่
ผมทำมาค้าขายธุรกิจนะมันจะไปรอดไหมครับทำด้านไหน ถึงจะรอด ธุรกิจ พี่ปาน
คิดธุรกิจถูกต้องแล้วผมอยากจะบอกที่เป็นสารณะเป็นที่พึ่งแก่เรานะครับ
นั่นแปลว่าเป็นจุดอ่อนลูกคือภัย เพราะเมื่อเรามีลูกเขาจับลูกไปเรียกค่าไถ่
เมื่อเรามีเมียมีความหลงทุกอย่างมันเป็นอารมณ์ที่ก่อให้เกิดภัยทั้งหมด
แต่พี่ปานยังมีภัยอย่างหนึ่งคือ
ภัยอันเกิดจาก การปาณาติบาต
มันส่งผลทำให้พี่ปานรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่า

สักวันหนึ่งจะต้องเกิดอุบัติเหตุ

ขอให้หาโอกาสเอาธรรมะมาเป็นเครื่องยึดเหนียวในใจ

และสิ่งที่คนขโมยและปล้นเราไม่ได้เลยคืออริยทรัพย์

ศรัทธาในความดีศรัทธาในความกระตันยู

ที่เป็นสิ่งที่เป็นทรัพย์ในทางพุทธศาสนา

บุญเป็นอย่างหนึ่งที่เราทำบุญด้วยศรัทธา
แล้วของพวกนี้ใครป้นก็ไม่ได้ขโมยก็ไม่ได้
พี่ปานต้องไปหาทางแบบนี้ให้เกิดขึ้นในตัวเอง
แล้วเมื่อเกิดขึ้นในตัวเองมันจะเป็นพลังให้ดวงจิตเนี่ยสว่าง
และไม่กลัวเพราะอะไรป่ะมันจะเป็นเหมือนเกราะแก้วมันจะเป็นเหมือนเกราะเพชร
มันจะรู้สึกแล้วว่าปิติสุขมึงจะยิงก็ยิงไปสิก็สุข
ข้ามีบุญแต่ถ้าใดไม่มีทรัพย์มันจะมาเมื่อไหร่
มันจะขโมยเมื่อไหร่จะป้นเมื่อไหร่จะจับเรียกกระต่ายเมื่อไหร่
มันจะระแวงตลอดเวลาพี่ปานต้องเอาชนะสิ่งนี้ให้ได้นะ
ส่วนเครื่องรางของขังเดี๋ยวให้ไปนะให้เลยดีกว่า
นี่ไง ลูกพญานาค ก็เอาพญานาคไปไว้ติดตัวนะสาธุครับ
ให้เกิดทรัพย์ตลอดการและมีทรัพย์ในดินเป็นทรัพย์

ข้อต่อมาในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน
งานเนี่ยกรรมะกลุ่มจุดเกิดไอ้ที่คิดจะทำงานถูกต้องแล้ว

ถ้าเกิดจะทำงานอะไรที่มันทำลายชีวิตสัตว์เนี่ย

บางคนที่ผมไม่พูดเรื่องการห้ามฆ่าปูปลาเนี่ยมันคือ

แต่พี่ปานเลือกได้นี่หว่าใช่ไหม
อาจจะเปลี่ยนจากการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งมาเป็นปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้
หรืออย่างอื่นพี่ปานยังพอจะเลือกได้

ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรทุกประเภท
ปานจะทำให้เกิดทรัพย์ทวีคูณมากขึ้น

ต้องมีสติในการใช้ใช้เงินใช้ชีวิตครับ
สติสำหรับผมคือว่า เราเคยเป็นยังไงก็เป็นคงเป็นอย่างนั้น
อยู่แบบพอเพียงก็ต้องพอเพียงไม่ฟุ้งซ่าน
ทะเยอทะยานให้เกินกำลังตัวเองที่จะทำได้ครับ

ในการใช้เงินครับเพราะเงินหายาก
ครับ ใช่ คนที่เคย อยู่ใน วันที่ไม่มี พอวันที่เรามี ครับ
เรารู้สึกนึกถึงวันที่ไม่มี
มันจะเป็นสิ่งที่คอยเตือนสติพี่ปาน

เราพยายามที่จะมองในวันที่เรามาด้วย

นั่นแหละคือบทเรียนที่จะสอนเราคือความเข้มแข็ง
ที่จะทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งตลอดไป
บางสิ่งที่เราไขว่คว้าว่าเฮ้ยมันคือความสุข
บางสิ่งที่เรารู้สึกว่าฉันอยากได้
คนมีอยู่แล้วก็อยากมีเพิ่ม
คนไม่เคยมีก็อยากจะมีกับเขา
แต่ใครจะรู้ว่าความสุขที่เราไขว่คว้ากันเหลือเกิน

คุณรู้จักกับการบริหารจัดการความสุขของคุณยังไง

วันนี้ดาวของเราก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์
เป็นข้อคิดดีให้ท่านผู้ชมดูว่าเฮ้ย

หรือถ้าสุขนี้มันมาอย่างกระทันหัน
เราจะบริหารจัดการกับทุกข์ที่มันจะตามมาด้วยยังไง
วันนี้น่าจะมีคำตอบให้กับท่านผู้ชมหลายๆคนแล้วนะฮะ

มีความแตกต่างชัดเจนบนดวงหน้า

คนหนึ่งนั้นสุขแล้วมีความอิ่มเอิบ
แต่พี่ปานดูหน้าตาหน้าดำค่ำเครียด

เหมือนกับยังมีความระแวงหลอนต่อความเป็นไป
แต่อย่างไรก็ตามทีผมได้บอกไปแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น

เราทุกคนเนี่ยก็ได้รับรู้และอนุโมทนากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ปาน

นั่นแปลว่าพี่ปานต้องบริหารและจัดการด้วยสติ

คือผมคิดว่าพี่ปานจะต้องระวังและมีสติ
แล้วก็ต้องระวังสิ่งนี้ผมสร้างด้วยความรักความศรัทธา
ผมใช้ทองชนวนที่หล่อพระทุกรุ่นมาสร้างสิ่งนี้ไม่ใช่เพื่อจำหน่าย
แต่เพื่อแจกให้กับคนควรได้
เป็นพญานาคแล้วก็มีเนื้อชนวนหล่อพระ

ติดตัวไว้ผมเชื่อมั่นว่าคุ้มรักษาได้ ปานเก็บไว้นะ รุ่นนี้มีเลี่ยมพลาสติกแล้ว
ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งบางสิ่งจะคุ้มครองเราได้
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งบริสุทธิ์โลกนี้ไม่มีบังเอิญ
ก็ขอให้เป็นปฏิหารที่เคยเกิดกับพี่ปานจงเกิดขึ้นกับพวกเราและทุกคน

ขอบคุณพี่ปานค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่ปานค่ะเดินต่อไปชีวิตเรา

ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคุณผู้ชมกลับมาพบกับ
รายการท็อกทะลุดาวได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มตรง
ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
แขกรับเชิญของเราในวันพฤหัสบดีหน้าจะเป็นใคร
ต้องติดตามทอล์กทะลุดาววันนี้สวัสดีค่ะ
น้องเอ็มบุษราคำวงคำเหล่าฮะ
ว่ายังไงผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตปกติ

ไม่อยากยุ่งไม่อยากเจอไม่อยากคุย

กว่าจะสวยได้ขนาดนี้ทำอะไรมาบ้างดีกว่า
คนไม่ได้ทำให้พูดยังไงคือเราต้องโกหกหรอว่า

ถ้าเราทำเราก็บอกว่าทำ
ได้ข่าวว่าได้แฟนเด็กเลยห้าปี

คือพ่อเคยพูดกับเอ็มว่า
รู้ไหมว่าพ่อชอบก๊อฟตรงไหน

ตอนที่เขาคุยกันว่าจะมาขอเอ็มแต่งงาน
คุณพ่อถามว่าพร้อมแล้วเหรอ
ถ้าพ่อหมายความว่าฐานะทางการเงินก๊อฟไม่พร้อมครับ
ปีสองพันหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ถ้าในช่วงนี้เอ็มกับคนรักสามีในอนาคต ที่ได้แต่งงานกันแล้วเนี่ยผ่านวิกฤตไปได้ยาว ยา
แต่ถ้าผ่านไม่ได้เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้ายเกิด
วิบัติลูกเมียหนี